ในช่วงเวลานี้คนกรุงเทพคงต้องอดทนเรื่องการจราจรกันสักระยะหนึ่งนะครับ
เพื่อที่ให้ระบบรถไฟฟ้าทั้งหลายสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ล่าสุดท่านที่ใช้เส้นทางย่านรามคำแหงโดยเฉพาะบนถนนสะพานยกระดับรามคำแหงนะครับ
คงต้องเตรียมปรับตัวในการเดินทางครับ
เนื่องจากตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ต้องมีการปิดทางลงสะพานยกระดับรามคำแหงเป็นเวลากว่า สอง ปี
เพื่อรองรับการสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีนะครับ
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ จะปิดใช้ทางลงทางยกระดับรามคำแหงขาเข้า ตั้งแต่ซอยรามคำแหง แปด
เพื่อสร้างสถานีรามคำแหง สิบสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีนบุรีสุวินทวงศ์สัญญาที่ สอง ช่วงรามคำแหง สิบสอง หัวหมาก
มีการจัดการจราจรใน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาเร่งด่วนฝั่งรถขาเข้าเมือง จะเปิดทางยกระดับเพื่อรองรับปริมาณรถขาเข้าเมือง สอง ช่องทาง โดยเบี่ยงไปลงฝั่งขาออกเมืองแทน ส่วนรถขาออกเมืองให้ใช้ทางราบ
สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและ ยี่สิบนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีฝั่งรถขาเข้าเมืองจะเปิดทางยกระดับฝั่งขาออกให้ใช้สำหรับรถขาเข้าหนึ่งช่องทางและรถขาออกหนึ่งช่องทางและขยายเพิ่มเป็นฝั่งละสองช่องทางตามปกติบริเวณยกระดับหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นต้นไป
ช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาฝั่งรถขาออกเมืองจะเปิดทางยกระดับเพื่อรองรับปริมาณรถขาออกจำนวนสองช่องทางส่วนฝั่งรถขาเข้าเมืองจะให้ใช้ทางราบเท่านั้นซึ่งในการก่อสร้างอาจจะต้องมีการรื้อโครงสร้างสะพานบางส่วนเพื่อก่อสร้างกำแพงกันดิน
จากนี้ก็ยังมีระบบสานุปโภคที่จะต้องลื้อย้าย
เพื่อให้หลบกับแนวพื้นที่ที่เราจะก่อสร้างครับ
ซึ่งในตอนนี้ แนวสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ ก่อสร้างกำแพงกันดิน
ซึ่งก่อสร้างกำแพงกันดินเนี่ยจำเป็นจะต้องลื้อตัวสะพานทางลงครับ
เราพยายามลื้อน้อยที่สุดแล้วก็คือตัวสะพานทางลงช่วงนี้ประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยครับ
สำหรับเส้นทางลัดแนะนำการเดินทางช่วงการจัดจราจรทางเลี่ยงถนนรามคำแหง
หากเดินทางมายังมหาวิทยาลัยรามคำแหงและสนามราชมังคลากีฬาสถาน
สามารถมาทางถนนกรุงเทพกรีธาหรือรามคำแหง ยี่สิบสี่ ได้
ส่วนขาออกจะมีหลายทางลัด เลี่ยงออกถนนพระรามเก้าศรีนครินทร์ถนนประดิษฐ์มนูธรรม และถนนลาดพร้าว
ใน สามสิบ เดือนหรือสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะคืนพื้นที่สะพานให้ใช้งานได้ตามปกติ
ล่าสุดความคืบหน้างานก่อสร้างโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์
ทั้งหมด สิบ สถานี ระยะทางรวม ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร คืบหน้าร้อยละ ห้าจุดห้า
ซึ่งตามแผนงานสายสีส้มจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เมธานันสินวัฒนาโชติถ่ายภาพ เคมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน